เรื่องของเครื่องรางของขลังจากทางภาคใต้

เขาว่าสิ่งนี้สามารถป้องกันภัยทางน้ำได้ครับ
นี่ ที่เห็นอยู่นี้คือ

ใช่มันมาจากไทเลโนโซรัส

คะไม่ใช่ไดโนเสาร์
ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากระเบนท้องน้ำ
หรือหัวเรือกระเบนท้องน้ำ

ไม่แต่ดิฉันนึกถึงเหมือนเขี้ยวอะไรสักอย่าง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

สิ่งที่เห็นเนี่ยเขาบอกเอามาทำเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง
ที่นิยมมากทางภาคใต้

แหวนเอาไว้สวมใส่สามารถป้องกันภัยทางน้ำ
หรือว่าคุณสัยลมพัดลมเพพูดผีปีศาจที่สิงอยู่ใต้น้ำ
ปีศาจใต้น้ำคืออะไรผีทะเล
ไม่ใช่นั้นคุณ มันไม่มันคุณแล้วล่ะ แต่อย่างนี้มาทำเป็นกำไรเห็นไหมล่ะ ดูสวยเหมือนกันนะ
สามารถ ป้องกันภัยได้แต่นั่นคือความเชื่อคุณผู้ชมครับ
แต่อยากรู้จริงเลยเอ๊ะถามจริงมันคืออะไรกันแน่

นี่อย่างนี้จะทำเป็นหัวแหวนใช่ไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นคุณผู้ชม เท่นะ
มันคือกระดูกของปลาโรนินหรือว่าปลาโรนัน
หรือว่าเรียกอีกอย่างก็ปลากระเบนนี่แหละฮะ

ส่วนใหญ่ที่เอามาทำเนี่ยก็มาจากปลาโรนัน
ผมว่ามันน่าจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนั่นแหละ
พวกปลาโลนินโลนันปลากระเบนอะไรแบบนี้
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปลากระเบนท้องน้ำมันเป็นปลากระดูกอ่อน
เชื่อว่าหากนำมาทำเป็นหัวแหวนกำไรหรือจี้
ปลายแหลมเนี่ยไอ้ตรงแหลมของมันเนี่ย
มันสามารถงอกยาวออกมาได้อีกถ้ามันหลุดออกมาแล้ว
มันเหมือนป้องกันแบบว่าของไม่ดีอย่างนี้
เอาไว้ป้องกันของไม่ดีเป็นเรื่องราวของความเชื่อ

สวยเลย แต่เขาบอกว่าป้องกันภัยทางน้ำใช่ไหมสวยดี
ก็อาจจะเป็นความเชื่อของเขาไงเพราะว่าเป็นสัตว์น้ำถูกไหม
ชาวประมงเวลาเขาออกเรือออกทะเลไป

ลมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ถูกต้องก็ออกเฉพาะเรือใหญ่เอ๊ะคุณไปอยู่กับพยากรพยากรอากาศไป
พี่ตูนบอกมา
คุณค่ะเอาดูเรื่องสัตว์และเครื่องรังจากสัตว์ที่เรานำเสนอกันก็หลาย